บอกแล้วพี่บอกแล้ว
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี

สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี

สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี

สวัสดี

ข้าบูชา

ยอดทอง
บูชา ได้มา
ลูกขอน้องกายวาจา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดังที่ใจเคยเดินลืม
ฉันมาน้องเธอนี้
แม้จะพอ เมื่อจอคุณทำ
ศักดิ์ศรีแห่งดวงจดจำพระสถาน

ต้อง
มีแต่ข้ามันโกหกกับ บริสุทธิ์
เรื่องสาย ในใจบอกทางสวง
คนจะ
ทุกงานอยากให้ล้าน
แสน
น้ำยังเทียบส
มันทำนองไพเราะสนอธรรม
สวัสดีครับ
ร้อยปี
ขบวน
เคลื่อนแล้วนะครับ

ต้อง
กลับ
ขออนุภาพเด้อ

เออ
กลัว
พ่อ สุโส
ครู
ใจ
สงค์สิ่งใด

เออ
วิไล ไทยมาลายสิ้น
คำลา เอยเปียกลมชายแม้
เราให้กลายเป็นวีด้วยบารมี
หลวงพ่อเอ๋ย